เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ

เกมรับจำนำของเราเปิดทำการแล้วนะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๊ะ
โอ้ย

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
พี่เอ ถามเลยเรื่องนี้หนูข้องใจมาก ค่ะ
เรานี่ช่างซักช่างถามนะ พี่เอ
พี่เคยเจอเรื่องเฉียดตายไหม เรื่องอะไร เคยดิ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

เพราะว่าผู้จำนำของเราวันนี้แฟน

เฉียดตายมาแล้วพี่เอ

เรื่องนี้ชื่อว่าพิศวาสแรงหึง

น้องนกหวี อืม

พี่มีอาหารเช้ามาให้จ้า

แต่จริงๆพี่ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอก เฮ้ย

พี่อู๊ดเอาออกไปเอาออกไปอะไรอะ

ดอกกุหลาบสวยๆสำหรับคนสวยๆจ้า
พี่วูดเล่นอย่างเงี้ยก็เขินสิหลอดเอ้ย โอ้ย เออ อ่า น้อง บ้าบอ

ยังไม่ชอบหรอกจ้ะ ยังไม่ชอบหรอกจ้ะ
แต่รักเลย

ถ้าอย่างนี้เราย้ายไปอยู่ด้วยกันดีไหม
พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลนกหวีดให้ดีที่สุดเลย

อืม ตีสองแล้ว
พี่วุฒิยังไม่กลับบ้านเลย

โอ้ย ไหนพี่สัญญากับหนูไงว่าถ้าหนูมาอยู่ด้วยพี่จะดูแลหนูอย่างดี

หืมไอ้ขี้เมา

อย่าเรียกพี่ว่าไอ้ขี้เมา
เอ้าเขาจะให้เรียกว่าอะไรอะ
ให้เรียกว่าคนเหงาที่คอแห้ง

เริ่ม แต่

แซ่บ

พี่ว่าเจ็บ

วันนี้พี่เอาข้าวไข่เจียวของโปรด

อืมงั้นวันนี้พี่แกะโซ่ให้หนูก่อนดีไหม
ถ้าหนูทำตัวน่ารัก พี่จะปล่อยโซ่ให้หนูเลย

พี่เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูมาให้จ้า
เข้าใจจ้าพี่มด อืม

พี่จะมารับหนูไปกินหมูกระทะโอเคไหม

งั้นก็แปลว่าคืนนี้ใช่ไหมที่พี่จะปล่อยหนูออกจากห้องนี้

จ้ารีบไปรีบมาน้อง

จะได้ออกไปกินหมูกระทะแล้ว
หมูกระทะที่มีกลิ่นหอมหวนชวนรับประทาน

ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ พี่มดพี่มด
ปล่อยฉันออกไปไอ้วอนไอ้วอน

ปล่อยไปเร็วพี่วุฒิพี่วุฒิพี่วุฒิไอ้พี่วุฒิปล่อยฉันปล่อยฉัน

ด ถ้าฉันตาย
ฉันจะกลายเป็นผี
แล้วมาหลอกมึง
พี่วอน ไฟ

ล่ามโซ่ขังเอาไว้แล้วไฟไหม้

ก็มีคนมาเห็นหรือว่าพังบ้านออกมาได้หรือว่ายังไง
เชื่อสิว่าเขาจะต้องออกมาได้

อะไปเจอตัวจริงเขาเลยดีกว่านะ

เธอนี่เองให้เราใจหายใจคว่ำไปหมดเลย

เขาน่าจะแบบเปิดไฟทิ้งไว้หรืออะไรทิ้งไว้มันลัดวงจร

ช่วยกันเหมือนเอาชะแลงมางัดประตู

ก็เมื่อก่อนหนูร้องเพลงค่ะ
เป็นนักร้องรับจ้างงานบวชงานแต่งเงี้ย แล้วเขาก็ จ้ะ
มีชุดนักรองไปเดินไปเลย

เสียงหวานจังเลย น่าจะหวานเหมือนเสียงหรือเปล่า แม่

หลังจากนั้นมานั่งอ่าเก็บเงินมั่งไม่เก็บมั่ง

เขาแต่เราไม่ได้คิดตอนนั้น เราไปชอบกันตอนไหน
มาชอบตอนคือว่าหนูป่วยหนูเป็นโรคหอบเวลาเป็นหนั

ค่ะพี่ แล้วเช่าห้องอยู่คนเดียว ก็ เออ อืม

นึกถึงเขา เธออย่ามาพูดเลยว่าเธอไม่มีใจให้เขาอะเธอตามเขามาตลอดเลย ก็คือยังไม่เปิดใจพี่ เจ้าของห้องเขาก็อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เจ้าของห้องจะไม่ไปดูแลเลย

เออเท่านั้นแหละ เท่านี้แหละ ใช่ ก็เลยโทรหาเขาก็มาเลยพี่

จากดอนเมืองไปโรงพยาบาลราชวิถี

พาเราขึ้นขึ้นรถไปเลยค่ะ

แล้วจนดูแลเราจนเราหายดี
แล้วก็ข้าวส่งเช้าถึงเย็นถึงเช้าถึงเย็น

จนเราแบบเฮ้ยเขาก็ดีนี่หว่า

ไปอยู่กับเขาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วทีเนี้ย
เขารู้สึกแปลกคือแบบโทรศัพท์ก็ต้องแอบคุย
ก็เลยคุยว่าพี่มีมีเมียหรือเปล่าเนี่ย

แล้วเขาก็ไปเอาใบหย่ามาว่าพี่หย่ากันแล้วนะ

เสร็จปุ๊บก็ถึงได้อยู่กันจนเกิดเรื่อง

เออจ้าจ๋ากับเราอยู่กับเราพาไปรับไปส่ง

เขาทำงานรับเหมาก่อสร้าง
เขาก็จะหายไปมั่งบอกไปอยู่แคมป์มั่ง
อ่าไปอยู่กับเพื่อนมั่งก็หายไปเลย

เออเรื่องก็เลยเกิดขึ้น

ก็คือหนูไปกินข้าวกับเพื่อนนี่แหละหนูชอบฟังเพลงเนาะ อ่า

ไม่รู้เขาเมาหรือเปล่าเพราะหนูไม่ได้เห็นหนูเห็นแต่มือ

เสร็จแล้วเขาก็ล็อกประตูแล้วเขาก็หายไปประมาณคืนนึง
หลังจากวันนั้นก็หนูก็ได้อยู่ห้องนั้นก็นานอยู่เหมือนกันค่ะ

เขาจะมาทุกเย็นมาแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เอาข้าวมาให้

ค่ะแล้วก็เช้าไปเขาก็ล่ามเหมือนเดิมก็ไป
หมายถึงว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกจากห้องนั้นได้

ก็ไม่ได้ใช้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ ติดต่อแม่ อ๋อโทรศัพท์ก็ไม่มี

กำลังใจคุณคือใครอะเขามาด้วยเนี่ยครับ

แม่สวัสดีครับน้องสาวสวัสดี
แม่จ๋าแล้วลูกหายไปตอนนั้นแม่ตกใจไหม
ที่เขาไปช่วงที่ว่าที่มีพ่อใหม่

แล้วก็มีนี่ลูกลูกพ่อใหม่ค่ะ
อ่าก็ คือเขาน้อยใจอยู่ อืม

แต่ว่าก็ติดต่อแม่อยู่แต่ไม่เคยไปหาเลย

ก็ไม่ได้ติดต่อแม่แล้วก็แม่ก็ไม่รู้

หรือว่า คือ ไม่สู้เขาล่ะ

แต่พอหนูมาฉุกคิดเรื่องที่ว่าเขาดีกับเรา

เพราะว่าความดีสักวันหนึ่งเขาก็ต้องปล่อยเราไป

พอวันนั้นหนูก็ดีใจว่าเออจะได้กินหมูกระทะนี่แหละ

เออ แล้วเขาก็มานั่งคุกเข่าที่หน้าบ้านน้าที่กรุงเทพอะค่ะ

พี่ผิดไปแล้วน้องควีนให้อภัยพี่เถอะ

ให้อภัย เกือบจะตายอยู่แล้วจะมาขอโทษอีกเหรอ

ใครจะนั่งอยู่ตรงนี้สามวัน

สามวันแล้วคุณยอมไหมสรุป

แอบมอง เหมือนพี่รู้ นี่เล่น เอ็ม วี แน่ๆ
แรกผ่านไปทำใจได้วันที่สองผ่านไป

มันพูดไม่ออกแล้วมันจุก ทำอะไรไม่ได้แล้วคือ เข้าใจเลยอะ
ก็สรุปว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้วเบ้นเพราะว่าเขาก็เจ็บช้ำน้ำใจพอแล้ว
ก็คือตัดสินใจเลิกกันแล้ว เลิกเลย เลิกเลยค่ะ ค่ะ
หวีตอนนี้ทำอาชีพอะไรอะ เป็นแม่บ้านฟรีแลนซ์ก็คือแบบใน เฟซบุ๊ก เขาจะหาแม่บ้าน
หนูก็ไปไปใกล้บ้านหรือว่าไปที่ไหนหนูก็ไปแล้วก็มีร้องรถแห่ด้วยอะไรด้วย
แล้วก็แต่งเพลงด้วยค่ะ ใช่ค่ะ โอ้แต่งเพลง ด้วยแต่งเพลงด้วยนะครับมีหลายอาชีพมากเลยนะครับ
แต่ตอนนี้มารายการของเราวันนี้อยากได้เงินไปทำอะไรเอ่ยค่ะ
หนูก็ติดค่าห้องเขาไว้ค่ะเป็นค่าห้องเช่านะคะเป็นจำนวนสามเดือน
จะเข้าสี่เดือนแล้วแหละส่วนหนึ่งที่เหลือก็คืออยากจะเอามาเป็นค่าไปโรงเรียนน้อง
แล้วก็เป็นค่ากินค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะ แล้วค้างค่าเช่าอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณหมื่นสองค่ะ ก็รวมซะถ้าเป็นค่าเล่าเรียนน้องด้วยนะ
ก็น่าจะประมาณสักสองหมื่นแล้ว วันนี้นะครับของที่นำมาจำนำกับทางรายการเราคือ ค่ะ

ไมโครโฟนอัดเสียงชุดนี้ เรียกได้ว่ายกเซตมาจำนำพร้อมใช้งาน
ทั้งตัวไมโครโฟน ขาตั้งและตัวกรองลม ซึ่งนกหวีดตั้งใจเก็บเงินซื้อมา

เดี๋ยวนี้มันมี Facebook มันจะ มีกลุ่มนักแต่งเพลงนะคะ เออ อ่า
ก็ตามหาเพลงอะไรอย่างนี้แล้วก็จะลงในกลุ่ม

ก็จะมีไกด์เราเสียงเราเข้าไปในนั้นด้วย
เราซื้อมาแพงไหมอันเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ถ้าตอนนี้ก็ราคาก็ถูกลงแล้ว

ว่าราคามหาชนเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่
ก็อาจจะมีหลายราคาให้เราได้ชื่นใจ

ไปดูราคามหาชนกันนะคะว่า

ไมค์รุ่นนี้ที่ร้านเคยเอามาขายนะคะ
ราคาอยู่หน้าร้านประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
แต่ถ้ารับจำนำน่าจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย บาทค่ะ

ฉันให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า

แต่ให้จำนำ สองร้อยห้าสิบ บาท

แต่ฉันเอาไปแล้วฉันร้องไม่จบสักทีค่ะ

โอ้โห
ราคามหาชนนะคะ เฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่

คุณยอมรับไหมคุณไม่พอใจกับราคามหาชนนะสิ
มาเกมรับจำนำของเราทั้งที

ถูกต้องเลยครับมันไม่เกินจริง
แต่ว่าวันนี้ราคาจากทางรายการของเราอยู่ที่
เท่าไหร่คะ

อะนะ เท่าไหร่

น้ำลาย
Ôi, đã thành

นี่มันคือราคาจำนำจากทางรายการในวันนี้นะ
ถ้านกหวีดพอใจในราคานี้เชิญจำนำครับ

และตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย

ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงหน้านะคะ
ยังมีเงินให้สะสมอีกเพียบเลย
แล้วจะไถ่ของสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมากับเกมรับจำนำค่ะ
ของที่ท่านมีไทยรัฐทีวีจัดไป

นำ เฮ้ยแต่งเพลงดีอะ สำน
กินน้ำใต้ศอกมีที่มาจากศอกของใคร
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ
ตอบถูกถึงสองข้อ ถือว่าไถ่ของสำเร็จ รับของจำนำกลับ
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ซึ่งนำชุดไมค์อัดเสียงเนี่ยนะคะ

นะเรามาเริ่มถ่ายของกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

ตอนที่รู้ว่าตกเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย

ที่เราโชว์ใบหย่าใบสมรสกันแล้วนะ ค่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเลิกจริงๆเลยวันนั้น

คือปกติเราก็นอนด้วยกันสองคน
ทีนี้ว่าวันนั้นก็เมียหลวงเขามาเคาะประตูแล้วบอกว่า

เราก็เลยคิดว่า นอนร้องไห้เลย

เช้ามาก็คือหลอกให้เขาไปส่งกรุงเทพเลิกเลย
อันนี้มันเรียกว่าไม่ยอมกินน้ำใต้ศอกใคร
ถูกไหม เราก็ไม่อยากไปเป็นเมียน้อยใครเนาะ ค่ะ ค่ะ
จะพูดไปแล้วนะไอ้สำนวนนี้มีมานานแล้วนะครับ

คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
สำนวนกินน้ำใต้ศอก มีที่มาจากศอกของใคร
โอ้
หนึ่งคนจีน
ข้อสองคนอินเดีย

ใช่ไหม แม่อะหันไปถามแม่แล้วแม่ว่าแม เลียไหม

คนจีนนี่โดยมากเขาจะรักเดียวใจเดียวนะ
เอา แล้ว เอา งั้น หนูขอเชื่อแม่แล้วกันนะคะ

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อสองคนอินเดียค่ะ

ความเห็นจะไม่ตรงกันแต่นกหวีดก็ไม่ขอขัดใจแม่
ตอบมาแล้วนะครับว่าศอกคนอินเดีย
ทีนี้ ห้าพัน บาทแรกจะคว้าไปได้หรือไม่
มาดูเฉลยกันเลยนะจ๊ะแม่จ๊ะ

แม่เก่งมาก

จากคำบอกเล่าของเสนีสวพงศ์นะฮะ

คนอินเดียเนี่ยจะมีหลายวันนะ

จะต้องไปยืนคอยที่ก๊อกน้ำสาธารณะ
รอจนกว่าคนวรรณะสูงเนี่ย
จะเปิดก๊อกเอามือรองน้ำกิน
แล้วคนจันทานก็จะรีบเข้าไป
กรอบน้ำที่ไหลตามจากศอกของคน

วันนะจันทานไม่มีสิทธิ์เอามือของตัวเอง
ไปจับต้องก๊อกน้ำได้
จะต้องลองจากคนวรรณะสูงกว่าเท่านั้น

ก็เลยทำให้เกิดที่มาของสำนวนกินน้ำใต้ศอก

ตอบคำถามไถ่ของไปหนึ่งข้อตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ
รับเงินสะสมไป ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองเลยครับ
แฟนเก่ามีอาชีพเป็นวินมอเตอร์ไซค์ถูกไหมคะ ค่ะ

แต่ว่าคุณพ่อเขาพูดกับเราว่า
รถไม่แรงจะแซงใครไม่ไหวเลยนะ

จริงที่เราต้องมาพูดกันแล้วก็วิงวอนด้วยนะครับ

เวลาที่จะออกมีสติก่อนสตาร์ทจริง
แล้วก็ทำให้ถูกกฎจราจรด้วย
เอาละเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ความผิดกฎหมายจราจรเรื่องใดเสียค่าปรับมากกว่ากัน
ข้อหนึ่งไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย
ข้อสองขับรถย้อนสอน

ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดขับรถย้อนศรเนี่ยได้ยินบ่อยว่าเสียค่าปรับ
คือขับรถย้อนศรเนี่ยจริงๆถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ร้ายแรง เพราะว่าชนแรงอะเพราะมัน ย้อนศรถูกปะ อืม
ส่วน แต่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายเนี่ย

ชนเลย ขับรถย้อนสอนชนแรง กับหยุดรถชนเลย

ข้อหนึ่งค่ะไม่หยุดรถให้คน ข้ามทางม้าลายค่ะ อะ

ข้อหนึ่งไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายค่ะ ค่ะ

ถ้าตอบข้อนี้ถูกอย่างที่บอกนะคะไถ่ของสำเร็จ
สุดท้ายนกหวีดก็ขอเชื่อแม่อีกข้อแล้วกัน
หากตอบถูกข้อนี้ก็จะไถ่ไมค์กลับบ้านได้สำเร็จ
ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
จะได้เอาไมค์กลับบ้านไปแต่งเพลงกันต่อนะ

ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะครับ
มีโทษปรับมากกว่าขับรถย้อนสอนนะฮะ
โดยกฎจราจรฉบับใหม่ตาม
พรบจราจรทางบกฉบับที่สิบสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเอง
ระบุไว้ว่าหากคุณไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย
มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาท
มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะ คะ อ๋อ

ตอบถูกสองข้อนะคะรับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท

แต่เดี๋ยวสิก่อนที่คุณจะเอาไมค์กลับไปเนี่ย
ได้ข่าวมาว่าคุณก็เป็นนักแต่งเพลงไม่ใช่หรือ

เชิญพี่เชิญเอาเชิญเข้ามา
พี่เบนพรชิตาพี่เอชยามิตรชัย

ตอนนี้คุณเอาไมค์คุณคืนไปเลย

ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจ๋าเข้าสู่คำถามถ่ายของ

ขอถามหน่อยตอนที่นกหวีดโดนขัง
แล้วเขาบอกว่าจะพาไปกินหมูกระทะ
วันนั้นเรารู้สึกยังไงเราจะได้รับอิสรภาพ

เหมือนกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะค่ะ

กะเพราหมูกรอบ หมูทอดกระเทียมพริก ไทย เออแต่ละอย่างเอ

เอาจริงๆมันเกี่ยวกับคำถามไหมคุณ

ครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ชาบูมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งเสียงเนื้อเวลาโดนน้ำซุป
ข้อสองอาหารที่ใช้บูชาเทพเจ้า

หนูเคยได้ยินนะคะพี่ มันจะดัง ฮะ ไอ้ยา นี่เขาเฮ้ยหูเขาดี

ลามันเดือดอะค่ะ มันก็จะดังชาบูชาบูแต่จริงๆมันไม่ได้ออกชาบูชัดเจนหรอกก็เลย

ใช่บูชาเทพเจ้านะ ไม่คนอื่นนะคะ
จะเข้าใจว่าชาบูมันมาจากเวลาเท
ชาเทพเจ้าไง ชาบู ชาบู ของน้องหวีดว่า นกหวีดบางทีก็อย่ามาเชื่อถืออะไรพวกพี่นะแต่นี่หนูมั่นใจเลย หนูว่าจากประสบการณ์กินหมูกระทะ

ข้อหนึ่งค่ะเสียงเนื้อเวลาโดนน้ำซุปค่ะ ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งเสียงเนื้อ

เพิ่งรู้นะว่ามีที่มากับเขาด้วย

ข้าพเจ้าขอชาบู
ชาบูไว้แล้วกันนะครับ
ชาบูชาบูกำเนิดมาจากเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ตั้งแต่ศตวรรษที่ยี่สิบนะครับ

เรียนเสียงมาจากเสียงของเนื้อ

แล้วก็สายมือไปมา
ทำให้เกิดเสียงที่ว่า

น้องหวินอธิบายแบบตรงเป๊ะเลยอะ

มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

แต่เชื่อว่าคนอยุธยาต้องเคยเห็น

เป็นเจดีย์โบราณในวงเวียนถนนพหลโยธินขาเข้าออกเมืองอยุธยานั่นเอง

ใช่เขามีฉายาว่าเจดีนักเลง
โดยต้องบอกว่ายืนเด่นตระหง่านมากเลย
แม้ถนนเนี่ยคือถนนตรงมาปุ๊บเจอเจดีย์ปุ๊บก็ต้องหลบอ้อมไปนะคะเป็นวงเวียนเลยนั่นแหละ
เขาว่ากันว่ามีที่มาจากนักเลงกลุ่มหนึ่ง
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
เจดีวัดสามปลื้มได้ชื่อว่าเจดีนักเลง เพราะนักเลงทำสิ่งใด
ข้อหนึ่งร่วมโหวตก่อสร้างเจดี
ข้อสองคัดค้านการลื้อถอนเจดี

นักเลงมาร่วมโหวตก่อเจดีย์อะ

ค้านการรื้อถอน เจดีย์ น่าจะแบบว่าคัดค้านการการรื้อค่ะเพราะไม่น่าจะโหวต
งั้นหนูขอตอบข้อสองแล้วกันนะคะ
คัดค้านการลื้อถอนเจดีค่ะ

ข้อสองคัดค้านการรื้อถอนเจดีค่ะ

โอ้ถ้าถูกข้อนี้นี่คือถูกหมดเลยนะ

มีความต้องการตัดผ่านตัวเจดี
จึงจำเป็นต้องมีการลื้อถอนเจดีนี้ออกนะฮะ

แต่ว่ามีกลุ่มนักเลงกลุ่มหนึ่ง
คัดค้านแล้วก็ขวางการลื้อถอนเจดีนี้สุดท้าย
ก็เลยต้องยกเลิกการลื้อถอนเจดีนี้ก็เลยยังคงอยู่
ใช่ก็คือใช้วิธีตัดถนนอ้อมตัวเจดีย์เอา
ก็จะเป็นเหมือนเหมือนอารมณ์วง เวียน วง เวียน
ชาวบ้านบางส่วนก็เลยขนานนามกันว่าเจดีย์นักเลงนั่น
ตอบคำถามไปแล้วสี่ข้อตอบถูกสี่ข้อ
รับเงินสะสมไป สองหมื่น บาท

คว้าเงินรางวัลสี่ข้อไปแบบเต็มๆเลยนะจ๊ะ

มาเล่นเกมตั๋วจำนำโชคกันต่อเลย
แต่ก่อนอื่นเราไปไถ่ของจำนำให้คุณผู้ชมจากทางบ้านกันก่อนนะ
และในวันนี้ทางรายการขอไถ่ของให้กับแฟนรายการที่เขียนจดหมายเข้ามา
นั่นก็คือคุณวันลบจากจังหวัดสมุทรปราการครับ
คุณวันลบนำพระเลี่ยมทองไปจำนำไว้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยที่ผ่านมาทำได้แค่ส่งดอกเบี้ยไม่ให้หลุดจำนำ
เมื่อแฟนรายการทุกข์ใจแบบนี้ ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจไถ่ของให้ไปเลยครับ
เชิญเลยครับทุกคน หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้

ตอนนี้นกหวีดยิ้มอยู่แล้วเพราะว่านกหวีดเนี่ยมีเงินสะสม สองหมื่น บาท
แต่นกหวีดจะยิ้มเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้านกหวีดสามารถเล่นเกมตั๋วจำนำโชคของเราสำเร็จ
จาก สองหมื่น เนี่ยมันจะเบิ้ลขึ้นมาอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาทเลย
ไปดูกติกากันดีกว่าค่ะว่ากติกาเกมนี้เป็นยังไงค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม เอวหวานสะบัดแผ่น
ผู้จำนำจะมีแผ่นซีดีห้อยอยู่กับสปริงที่ผูกติดกับตัว
ซึ่งต้องอาศัยเอวหวานๆสะบัดแผ่นซีดี ให้ไปถึงยังจุดหมาย
ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที หากทำสำเร็จนะครับ
เงินรางวัลอีกหนึ่งเท่าเบิ้ลให้ไปเลย
เขาพร้อมมากยืนประจำที่แล้วเรียบร้อยใช่

ดูหน้าดิพร้อมมาดิมาดิเออ

เก่งมาก

หรือไม่ เรามาฟังคำตอบและดูอาการของพี่เอในช่วงหน้ากันครับ
มาลุ้นกันว่านกหวีดทำได้หรือไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเราอยู่กับนกหวีดผู้จำนำจากเมืองอยุธยา
ที่เอาชุดไมค์อัดเสียงซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือหากินมาจำนำ
เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างไว้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
และการไถ่ของในวันนี้นกหวีดก็ช่วยกันคิดช่วยกันตอบกับคุณแม่
จนคว้าเงินไปเต็มๆ สองหมื่น บาทปลดภาระค่าเช่าห้องได้สำเร็จ
และเครื่องก็ติดมาจนถึงเกมเอวหวานสะบัดแผ่น
ที่นกหวีดทุ่มสุดตัวโยกสุดเอวจนสปริงและแผ่นซีดีกระจายเลยนะครับ
น่ารักน่าลุ้นว่าเวลา หนึ่งร้อย วินาทีนี้จะทันหรือไม่
แต่ก่อนจะฟังเฉลยนะครับ ขอแวะไปถามอาการพี่เอกันก่อน

บอกว่าพอแล้วเขาโอเคแล้ว

เบลหูพี่หาย โดนจริงปะนี่ ไม่โดนแต่เฉียวฟุบอย่างนี้เลยอะ
ผ่าน ปุ๊บไปเลยอะ แต่วันนี้นกหวีด นี่ เออ
พี่แบบตกใจมากเลยนกหวีดแบบฟ๊บ
ปุ๊บปุ๊บเลยอะ นี่เพราะฉะนั้นนะครับ ทำเพื่อครอบครัวค่ะ

แต่เวลาหนึ่งร้อยวินาทีต่อไปนี้นะครับ

ทำได้มาลุ้นกันว่านกหวีดทำได้หรือไม่ได้ครับ
หากทำเวลาได้ทัน หนึ่งร้อย วินาที
ก็จะคว้าเงิน สี่หมื่น บาทไปแบบเต็มๆ
เพื่อความหวังในการปลดหนี้และส่งเสียน้องให้ได้เรียนต่อ
จึงทำให้นกหวีดต้องโยกสะบัดชนิดไม่มีพัก
คุณผู้ชมครับ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ว่าวันนี้เธอจะสมหวังหรือไม่
ได้ครับ

ลาสิเวลากี่วิ เจ็ดสิบห้า

นกหวีดวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ

ได้เป็นเท่าตัวเลย เพิ่มเป็น สี่หมื่น บาทนะคะ
แล้วก็เงินจำนำในตอนแรกอีก สามพันแปดร้อย บาท
วันนี้นกหวีดรับไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพันแป
และที่สำคัญที่สุดได้ไมค์กลับบ้านไถ่ของสำเร็จ

ก็คือไปจ่ายค่าห้องค่ะที่ค้าง
แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์เล็กน้อย

ถ้าเผื่อว่าจะหางานน้องเฟสเราชื่อเฟสอะไร?
สามารถติดต่อได้ที่น้องนกหวีดนะคะ
มาลัยไฟเตอร์นะคะ เฟซบุ๊กค่ะ
หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง

ต่อไปนี้ขอให้นกวิทย์และครอบครัวมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้อง กองสลากพลัส กองสลาก คุณพ่อคุณแม่ครับอย่าลืมนะครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมคุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มา
นำกับทางรายการเรานะครับแล้วรับเงินจำนำสุดพิเศษกลับไปได้เสมอครับ แล้วพบกับเรานะคะเกมรับจำนำนะคะเราเปิดทำการทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นค่ะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับโรงรับจำนำแห่งนี้นะครับ
บอกเลยว่าพอเปิดทำการปั๊บเนี่ยมีแต่ความสุขและรอยยิ้มนะครับ
วันนี้ผมเอเชยามิชัยน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนสวัสดีครับ

ผู้จำนำของเราวันนี้ลูกเขาโดนล้อพี่เอ
เขาว่าพ่อผมเป็นตัวประหลาด

เต็มเต็มเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย

อันนี้ลูกกูหรือเปล่า เอ้า

น้อยใจนี่มันก็มีบ้างครับบ้าง

ไม่อยากให้พ่อน้อยใจครับ
และของที่พี่คำนำมาจำนำคือ
ชุดชาวเขาเผ่าอาข่าครับ